นาฬิกาห้าสิบห้านาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เราสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการเพลงลูกกรุงไปหนึ่งท่าน
ก็คือคุณอาสวรีภกาพันธ์นั่นเองนะครับ
ก็เป็นศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เสียชีวิตในวัย แปดสิบหก ปีนะครับ
คุณสวลีภกาพันธ์หรือว่าชื่อจริงว่าสวลีภกาพันธ์เสวตนัน
จากไปอย่างสงบที่บ้านพักในซอยวชิรธรรมสาธิตถนนสุขุมวิทย์กรุงเทพนะครับ
ส่วนรายละเอียดของการเสียชีวิตนั้นได้รับการบอกเล่าจากคนใกล้ชิดนะครับว่า
ช่วงหัวค่ำเมื่อวานี้คุณอาสวรีนั้นได้ร่วมรับประทานอาหารกับลูกและหลานที่บ้าน
จากนั้นก็บอกว่าจะไปกินยานอนหลังจากนั้นก็มีเสียงสะอึกเหมือนหายใจไม่ออก
เพราะว่ายาติดคอก่อนที่จะสิ้นใจในเวลาต่อมาครับ
คุณอาสวรีภกาพันธ์เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
มีชื่อจริงครั้งแรกเรียกว่าชื่อเชอรี่ฮอฟแมนเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กนะครับ
มีผลงานบันทึกเสียงประมาณถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพลง
ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานมากที่สุดถึงสี่ครั้ง
และเพลงที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักและจดจำ
จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับของคุณอาสวรี
อย่างเช่นเพลงจำเลยรักเพลงหากรู้สักนิด
เพลงฆ่าฉันให้ตายดีกว่าปล่อยฉันไปแล้วก็สนามอารมณ์
รวมถึงเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องบ้านทรายทอง
ที่คุณอาสวรีนั้นเคยเป็นหนึ่งในเจ็ดนางเอกเรื่องของบ้านทรายทอง
รับบทเป็นพจมานสว่างวงนะครับในปี สองพัน
คุณอาสวรีนั้นรับบทเป็นสาวน้อยถักผมเปีย
ในละครเวทีของคณะอัศวินการละคร
ซึ่งจัดการแสดงที่สาราเฉลิมไทยปี สองพันสี่
แล้วก็ยังเป็นผู้ร้องเพลงนำอีกสองเพลง
ในละครเวทีครั้งนั้นก็คือเพลงบ้านทรายทองแล้วก็หากรู้สักนิด
และคุณอาสวรีได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงในปี สองพันห้าร้อย
และคุณอาก็ยังรับงานในคอนเสิร์ตต่าง
ที่ไปร้องเพลงให้ประชาชนให้แฟนเพลงได้หายคิดถึง
แล้วก็ได้รับฟังเพลงลูกกรุงเพราะมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ